คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
หรือว่าคลื่นมนุษย์ที่กำลังเล่นที่กำลังจะเล่นในตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมาชมพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่ถนนข้าวเหนียว
ในเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
เป็นงานสุดยอดสงกรานอีสานเทศกาลดอกคูณดอกคูณเสียงแคน

ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
วันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งแสนแปดพัน คนนะครับ
ที่ให้ความสนใจมาเล่นกิจกรรมในวันนี้นะครับ
และสำหรับการเล่นกิจกรรมจะเล่นทั้งหมดสามรอบด้วยกัน
แล้วก็จะเล่นอีกครั้งในรอบที่สอง
ตั้งแต่บริเวณเวทีกลางย้อนกลับไปบริเวณปลายแถว
แล้วก็กลับมาเล่นซ้ำกันแบบนี้สามรอบ
ทุกคนที่นั่งอยู่จะต้องกระโดดนะครับ
แล้วก็พร้อมกับส่งเสียงร้อง

นี่เป็นภาพวินาทีแห่งประวัติศาสตร์
ที่ทางเทศบาลนครขอนแก่นได้จัดขึ้น
สำหรับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมถนนข้าวเหนียวในทุกปี
ซึ่งทางเทศบาลนครขอนแก่นเคยสร้างสถิติ
การเล่นคลื่นมนุษย์อันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
แล้วก็ในการได้หยุดห่างหายไปนานสามปี
ซึ่งในขณะนี้นะครับปีนี้เป็นการกลับมาเล่นอีกครั้ง
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวครับ

คลื่นกำลังย้อนกลับมาอีกครั้งที่สอง
แล้วก็จะวนไปแบบนี้อีกครั้งสุดท้าย
ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจขึ้นมนุษย์ในวันนี้
เป็นภาพวินาทีแห่งประวัติศาสตร์และความประทับใจของชาวขอนแก่นเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม

ก่อนที่จะมาชมบรรยากาศงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกันอีกครั้งครับ

นี่ถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์จริงสำหรับวันนี้
เมื่อวานคิดว่ามีนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากกว่าเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ทางนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น มีการรายงานตัวเลขแบบเรียลไทม์นะครับ
วันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมถึง หนึ่งแสนแปดพัน คนกันเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมบรรยากาศในรอบสุดท้ายกำลังมาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวแต่ละท่านต่างเก็บมือถือต่างหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพแห่งความทรงจำ
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นเสียงแห่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวขอนแก่น และก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำนี้ที่ถนนข้าวเหนียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สำหรับกิจกรรมที่สนุกแบบนี้ยังจะจัดขึ้นอีกหนึ่งวันก็คือวันที่ สิบห้า เมษายนหรือว่าวันพรุ่งนี้เราจะเล่นกิจกรรมคลื่นมนุษย์เนี่ยทุก เวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกของทุกวันตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า นั่นเองครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้ชมภาพสดกันตอนนี้ก่อนนะฮะ

โบกไม้โบกมือแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ได้
แต่ว่าทางนายกเทศมนตรีบอกว่าจะไม่บันทึกสถิติลงในสถิติโลกนะครับ แต่ว่าจะบันทึกตัวเลขประวัติศาสตร์ของชาวขอนแก่นของเรานั่นเองครับ
ลำดับต่อไปก็จะมีเวทีการแสดงต่างนะครับของศิลปินชั้นนำของประเทศไทย
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นศิลปินของคุณไอซ์ ศรัณยู แล้วก็ตลอดระยะเวลาตลอดระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ของถนนข้าวเหนียว
เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นกันก่อน แล้วมาพบกับบรรยากาศอีกครั้งได้ในโอกาสหน้า
ผมอภิวัตสุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ